เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์พบสื่อมวลชนพร้อมลงนามสัญญาการใช้บริการเสาอัจฉริยะ
โดยนายจารุวัฒน์บุญเพิ่มนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์
ถึงโครงการเสาอัจฉริยะว่าเป็นมิติใหม่ของความปลอดภัย
ซึ่งสามารถสื่อสารได้ฝ่ายเดียวมีอะไรเคลื่อนไหวต้องย้อนไปดู
และประสานไปยังบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน
จัดทำเสาอัจฉริยะในส่วนของเทศบาลนั้นมีสิบต้น
สถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์มี ยี่สิบห้า ต้น รวม สามสิบห้า ต้น
ซึ่งมีความสามารถในการทำงานเหมือนกัน
สัญญาณขอความช่วยเหลือจะเข้าไปปรากฏที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์

เพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาให้ประชาชนด้วยความรวดเร็วต่อไป